มอยกันต่อในเรื่องของแม่กันนี่แหละค่ะ
สำหรับแม่เบ้นพรชิตาคุณแม่คนสวยลูกสามแล้วนะคะ
หลายคนบอกว่าก็ไม่ค่อยได้เห็นผลงานพี่เบ้นเหมือนกัน
หรือจะเป็นอีกหนึ่งคนที่อาจจะบ๊ายบายอำลาวงการหรือเปล่า
ไปดูแลเลี้ยงลูกอะไรอย่างนี้นะคุณผู้ชม
เจอแบบนี้บันเทิงไทยรัฐเราขอต่อสายตรงไปถามแม่เบ้นหน่อยดีกว่านะฮะ
เจ้าตัวเปิดใจระหว่างขึ้นเครื่องนะกลับจากทริปพาลูกไปเที่ยวกระบี
บอกเลยว่าพูดอะไรไม่จริงจ้า
อาจจะเป็นเพราะว่าคนเข้าใจว่าลูกของแม่เบ้นทั้งสามคน
น้องปริมน้องปรางน้องเปรมยังเล็กไง
เบ้นก็เลยอาจจะไม่มีเวลารับงาน
จริงแล้วพี่เบ้นบอกกับเราว่าน้องสองคนแรกตอนนี้ไปโรงเรียนแล้วนะ
ส่วนลูกชายคนเล็กน้องเปรมเนี่ยอายุขวบกว่ารู้ภาษาแล้วค่ะ
ยังมาทริปกระบี่ครั้งแรกขึ้นเครื่องบินได้

เบ้นก็ย้ำชัดด้วยว่าตอนนี้ยังรับงานปกติค่ะ
สมัยก่อนเคยถ่ายกับเพื่อนเนี่ยอยากกลับมาเหมือนกัน

ซึ่งที่ผ่านมามีงานพิธีกรติดต่อมาตลอด

ก็ปรึกษาคุณสามีแล้วค่ะพี่มิ๊กว่ายังไงดี
ก็คือปลายปีนี้ตั้งใจนะจะลดน้ำหนักอย่างจริงจังค่ะ
แล้วก็กลับมารับงานหน้าจอกันแล้ว

เพราะว่างานแสดงในกองถ่ายมันกำหนดเวลาที่แน่นอนไม่ค่อยได้ไงคุณผู้ชมนะ

เป็นกำลังใจให้แม่เบ้นในการลดน้ำหนักแล้วกันนะคะ จะได้กลับมาหน้าจอสวยๆปังๆนะคะ ใช่แล้ว